มีคลิปคลิปหนึ่งจากเพจเฮียขับรถนะครับโพสต์คลิปไว้
เป็นคนขับรถแท็กซี่หัวร้อนดูเหมือนจะมีปัญหากับ

เก๋าใช่เปล่าลงมาจะมีเรื่องค่ะ
ปรากฏว่าพอก้าวลงมาจากรถได้ไม่นานนะคะ
ทางฝั่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคุณผู้ชมเนี่ยเดินมาเนี่ยเดินอาดมาเลย
เอาเหรอเอาเหรอเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเขาไม่ได้มากันคนเดียวค่ะ
เขามากันหลายคนแถมมีกระบองในมือด้วยเห็นแบบนั้นชะงักเท้า
เดินกลับรถไปแบบเงียบแล้วขับออกไปเลยค่ะ
เป็นอุทาหรณ์นะคะขับรถอย่าหัวร้อนใจเย็นค่ะอย่าห้าวมาก

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้นทางเป็นยังไงแต่แค่ให้เห็นว่าหัวร้อนเจอคนจริงแล้วก็คิดถูกแล้วล่ะค่ะ

ก็ดีแล้วฮะอย่างน้อยก็ยังคิดได้